ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของล้อรถหลุดกลางถนน
เดี๋ยวนี้มันเกิดบ่อยนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยไปดูนะฮะ
ว่าเป็นยังไงเอาขอดูภาพใหญ่หน่อยนี่ฮะ
โอ้โห อุ้ยทำไมวิ่งนำหน้ามาขนาดนี้
ล้อรถนะฮะกลิ้งแรงแล้วก็เร็วมาก
อีกกล้องวงจรปิดหนึ่งนะครับจะเห็นภาพต่อเนื่องกันนะฮะ
คือช่วงวินาทีพุ่งชนเนี่ยจะไม่เห็น

เด็นไปชนคนขายคนขายครกอยู่ข้างทางด้วยนะครับ
คนขายครกนี่บาดเจ็บเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นะครับ
บนถนนคู่ขนานริมถนนผลโยธินขาล่องอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
คนเจ็บก็คือนายนรชัยหมู่เกรียงอายุห้าสิบปีนะฮะ
ทั้งจุดบริเวณท้องชายโครงแล้วก็แขนเนี่ยนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
เพราะว่าแรงของล้อเนี่ยมันกระแทกแบบเต็มแรง
กู้ภัยก็มาช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่ขายครกอยู่ริมถนนพอดีนะครับ
ที่เกิดเหตุมีล้อหน้าข้างซ้ายของรถกระบะสีดำ
มีนายวิทูลพงเจตพงศ์อายุห้าสิบเป็นคนขับ
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนเพราะว่าล้ออยู่นี่
ต้องยืนรอพบตำรวจก่อน
มันมีเสียงแก๊กแก๊กก็เลยชะลอชะลอเพราะว่าจะฟังว่ามันเสียงอะไรครับ

หลุดมา หลุดแล้วก็มาชนร้านครก
ชนร้านคกแล้วก็ชนเจ้าของร้านเขาด้วย
มันน่าจะมากระแทกแต่ไม่รู้ว่ากระแทกตรงไหน
เพราะว่าผมต้องประคองรถนะครับพี่

โอ้โหนี่ฮะมันดังแก๊กมาก่อนแล้วล้อวิ่งไปเลย
กู้ภัยลำปางเขตเกาะคานะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ซึ่งทำงานอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ย
พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ล้อรถกระบะกลิ้งผ่านหน้าปั๊มไปด้วย
ชนคนขายครกที่ข้างถนนนะฮะ
กู้ภัยบอกว่าได้ยินเสียงดังผิดปกตินะครับ
ไม่กี่วินาทีเห็นล้อรถกลิ้งผ่านหน้าปั๊มไป

คิดว่าเอออาจจะไม่โดนใคร
สุดท้ายโดนจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นออกจะก่อนจะออกรถเนี่ย
ยิ่งเดินทางไปต่างจังหวัดดูกันให้ดีก่อน